มาดูราคาของเนื้อสัตว์กันก่อนเลยค่ะเป็นยังไงบ้างวันนี้
หมูเนื้อแดงนะคะก็ปรับลดลงมาแล้วแล้วก็คงที่อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
ส่วนสะโพกไก่นะคะแปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ก็ห้าบาทต่อฟองเหมือนเดิมนะจ๊ะ
ทีนี้ไปเช็คราคาของผักวันนี้กันบ้างนะคะ
มีผักอะไรบ้างนี่กะหล่ำปลีเขียววันนี้

ใบกะเพรานะคะสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
โหระพาค่ะสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมเหมือนกันนะคะ
ส่วนกระเทียมไทยแกะกลีบวันนี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ